ส่วนเรื่องราวของปานัทกิติพานุวงศ์นะครับเราทราบกันไปแล้วนะครับว่าเขานั่งรถไปกับเพื่อนแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยแต่เพื่อนเขาเนี่ยอาการหนักนะครับบรรดาเพื่อนๆในวงการฟุตซอล
ก็เลยมีการนำของมาประมูลเพื่อช่วยเหลือครับ
เตอร์ปานัทนะครับนักฟุตซอลจากชลบุรีก็ประสบอุบัติเหตุเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
ก็นั่งรถ สุดท้ายเนี่ยไป ชนท้ายรถหกล้อบนถนนกาญจนาภิเษกครับตัวเขาเองเนี่ยไม่เป็นอะไรมากครับ
แต่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในการรักษาครับ
ปานัทก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะนำของของตัวเองก็คือเสื้อแข่งเนี่ยนะครับ
มาเปิดประมูลเพื่อนำรายได้นะครับไปช่วยในการช่วยเหลือค่ารักษา
ขณะที่เพื่อนร่วมวงการในศึกโต๊ะเล็กฟุตซอลหลายคนนะครับก็ร่วมกันเหมือนกัน
จิตวัฒนสอนวิเชียนสรษักภูลจางรีดแล้วก็มีทางเจษฎาชูเดชนะครับ
นัทธวุฒิศรีรังไพโรธคณาวุฒิหารคำพารณชัยจูวงศุกร์นะครับ
โมมัติอุสบานมูซาสารวุฒิพลาพึกนะครับ
หลายต่อหลายคนก็แชร์สื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองเนี่ยครับ
เพื่อประมูลของแล้วก็นำเงินไปช่วยเหลือเป็นเรื่องที่ดีนะครับของสังคมกีฬาครับ
ที่เมื่อมีความลำบากเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมอาชีพก็ยินดีที่จะช่วยเหลือกันครับ